ไปดูมิจฉาชีพต้องเจอแบบนี้นะฮะมนุษย์เมียแกล้งด่าผัว
เมื่อถูกโทรทวงค่าบัตรเครดิตลองไปดูหน่อยนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าในโลกออนไลน์
มีการแชร์คลิปไวรัลนะฮะจากผู้ที่ใช้บัญชี เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง
ขณะที่พูดคุยกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์พร้อมกับระบุบอกว่า
น้องมิตรมึงกลับมาเคลียร์ให้เขาก่อน
โดยในคลิปนั้นเนี่ยนะครับบันทึกเหตุการณ์ตอนที่คอลเซ็นเตอร์ปลายสายเนี่ย
โทรมาหาผู้ชายที่เป็นสามีบอกว่ามียอดค้างชำระค่าบัตรเครดิต
เป็นเวลาสามเดือนแล้วและพยายามสอบถามเจ้าของเบอร์บอกว่า
เปิดใช้งานบัตรเองหรือว่าเปิดใช้ให้ใครใช้หรือเปล่า
ฝ่ายชายก็บอกว่าไม่มีเอาลองฟังดู
เหรอ ครับ ค่ะ คุณลูกค้าเปิดใช้งานเองหรือว่าให้คนอื่นใช้เอ่ย ไม่มีครับ แล้วแล้วยังไงต่ออีกคะ ค่ะ อยู่หลายคนเนาะเปิด โฟนคุยกันค่ะ ค่ะ
ต้องอยู่กับเมียค่ะคือคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ
ไม่มีอะไรปิดบังกันค่ะ จะได้รู้อะค่ะ
ว่าเขาแอบไปให้ใครใช้หรือเปล่า อยู่กับเมียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เองเอาไปให้ใครใช้ ฮะ
มึงมีเมีย น้อยอะ บูน ใจเย็นๆนะคะ ลูกค้าใจเย็นๆใจเย็นๆนะ คะ ฮะ
มึงบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะ ฮะ มึงนี่
มีมึงเอาไปให้คนอื่นเปิดบัตรเครดิตเหรอ ลูกเมียไม่เคยได้
นี่ถ้าเขาไม่โทรมานี่กูไม่รู้นะ

นางก็เลยสวมบทด่าผัวซะเลย
อ่าอยู่หลายคนเนอะ เออ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย